ดูกันก่อนเลยนะคะเรื่องของการผ่อนปลนนี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็นกิจการอย่างเช่นร้านอาหารหรือว่าร้านตัดผม
รวมทั้งกิจกรรมต่างที่มีการผ่อนปลน
เพื่อที่จะเป็นการคลายบรรยากาศ
ก็เลยทำให้ตอนนี้หลายพื้นที่เนี่ยเรียกว่าคึกคักมากขึ้น
ประชาชนเนี่ยนะคะเดินทางออกไปซื้อหาของที่จำเป็น
รวมทั้งเรื่องของการไปออกกำลังกายตามสวนสาธารณะ
เราก็เห็นภาพคนเยอะมากเลยนะคะ
ไปดูบรรยากาศในแต่ละที่นะคะโดยเฉพาะร้านขายเหล้าเบียร์
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยลูกค้าแห่กันมาซื้อ
จนสินค้าไม่พอขายอะค่ะ
เพราะว่าคนขายก็บอกว่าคือหยุดขายมานานนับเดือน
ความต้องการมันเลยอัดแน่นคือโอ้โหอัดอั้นมานานนะคะ

บรรยากาศร้านค้าส่งรายใหญ่ในเขตเทศบาลตำบลพิมาย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะที่นครราชศรีมา
ลูกค้ามาซื้อสินค้ากันตั้งแต่เช้าเลย
ส่วนใหญ่ก็มาซื้อนี่แหละเครื่องดื่มแอลกอฮอลสุราเหล้าเบียร์
มีคำสั่งห้ามขายสินค้าประเภทนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
ก็คือยาวมาเกือบเดือนเนี่ยแหละ
หลังจากที่อนุญาตให้ขายวันแรกก็เลยมีลูกค้าแห่กันมา
เป็นจำนวนมากเขาบอกว่าสินค้าเนี่ยไม่พอจำหน่ายเลยนะคะ
เช่นเดียวกับที่ตากค่ะร้านค้าส่งสินค้าประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ก็มีลูกค้าเดินทางมาซื้อสุราแล้วก็เบียร์กันอย่างคึกคัก
รวมทั้งห้างสรรพสินค้าใหญ่หลายแห่ง
คือขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่าเขาว่าอย่างนี้เลยนะคะ
ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าหลังจากที่ห้ามขายสุรา
เขาก็โอ้โหแทบจะลงแดงนี่ชาวบ้านเขาใช้คำนี้
วันนี้เลยรีบมาซื้อเหล้าขาวหนึ่งรังไปดื่ม
จากที่เคยซื้อแค่ทีละแบนแต่คราวนี้กลัวไม่พอ
ตุนเอาไว้ก่อนนะคะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศห้ามขายอีก
ส่วนบรรยากาศที่ตลาดนัดพ่อพรม
ซึ่งเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยแหละค่ะ

พ่อค้าแม่ค้าดีใจรีบนำสินค้ามาจำหน่ายกันตั้งแต่เช้า

พ่อค้าบางคนบอกว่าช่วงตลาดปิดเนี่ยไม่มีรายได้เลยค่ะ
ครอบครัวเขาก็มีห้าชีวิตก็ไม่มีเงิน
ช่วงที่ปิดร้านก็ไปรับข้าวแจกจากผู้ใจบุญที่

ก็เพื่อมาจ่ายดูแลคนในครอบครัวได้บ้างนะคะ
ปิดท้ายอีกที่หนึ่งที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร

ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช
ที่เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนนะคะ
ก็เปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้ามากราบไหว้ขอพรวันแรกได้แล้ว
แต่ว่ายังไม่เปิดวิหารด้านในนะคะ
ให้กราบไหว้จากด้านนอกไปก่อน
และทางวัดก็มีจุดคัดกรองด้วย
ซึ่งวันนี้มีประชาชนทยอยมากราบไหว้ทำบุญขอพรกันค่ะ

เดี๋ยวจะเปิดให้เข้าไปภายในวิหารได้
ก็คือประมาณ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่เริ่มออกมาใช้ชีวิตประจำวันกันมากขึ้น

ใช่คือเป็นปกติแบบใหม่จะไม่เหมือนเดิมต่อไปแล้วนะคะ
ก็อยู่ที่ตัวเรานะคะปฏิบัติตัวอย่างไรให้ห่างไกลโรคนะคะ